ว่าตอนนี้นะคะจะมีกลุ่มเมฆเนี่ยปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนแล้วก็แถบแถบภาคเหนือนะคะ
แม่ห้องศรเชียงใหม่บริเวณนี้ก็จะมีเมฆปกคลุมเยอะหน่อยแต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้สิคะ
ฝนเนี่ยจะคล้อยต่ำลงมาโซนภาคใต้มากกว่าค่ะปัจจัยหลักหลักนะคะ
ก็คือเกิดจากอากาศที่แตกต่างกันอย่างมากภาคเหนือหรือว่าตอนบนเนี่ย
อากาศร้อนมีห่อมความร้อนปกคลุมอยู่นะคะแต่ว่าทางใต้เนี่ยจะมีลมค่ะ
เป็นลมใต้และลมตะวันออกพัดมาปะทะกันจึงทำให้ระยะนี้นี่มีฝนตกหนัก
อย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่นะคะขณะเดียวกันก็จะมีฝนฟ้าขนองด้วย
ตรวจสอบจากโมเดลนี้ค่ะว่ากี่โมงพื้นที่ไหนบ้างจะมีฝน
เช้าแบบนี้ก็ฟ้าใสโปร่งดีหลายพื้นที่อาจจะแค่ครึ้มไม่ค่อยมีฝน
แต่ถ้าหากว่าเที่ยงมาแล้วคุณผู้ชมจะเห็นภาพนี้คือมีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางตกเป็นแห่งเป็นหย่อม
หนักบ้างบางพื้นที่ภาพนี้คือช่วงราวๆประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะคะจะเห็นว่า
ชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเนี่ยจะมีฝนค่อนข้างหนักมากกว่าพื้นที่อื่นๆเฝ้าระมัด
ระวังเรื่องของลมกระโชกแรงลูกเห็บตกแล้วก็เรื่องของฝนที่เทกระหน่ำลงมาด้วย
ส่วนคลื่นนั้นฝั่งอ่าวไทยจะค่อนข้างเป็นคลื่นสงบนะคะฝั่งอันดามันจะมีคลื่นเล็กน้อยประมาณห้าสิบเซนติเมตรถึงหนึ่งเมตรนั่นเองค่ะ
ส่วนภาพของความเสียหายที่เกิดจากพายุฤดูร้อนในภาคอีสานที่เกิดขึ้น
เรานำมาให้ดูกันเพื่อให้ระมัดระวังกันนั่นเองค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดบ้านคาละแมะ
ตำบลคาละแมะจังหวัดสุรินทร์นะคะพายุฤดูร้อนพัดถล่มค่ะทั้งแรงลม
พายุฝนพัดกระหน่ำจนหลังคาพักศพพังถล่มลงมาทั้งหลังแบบนี้เลยกระเบื้องศาลาการประเรียนก็
ลมพายุพัดปลิวหายไปหลายแผ่น
ส่วนบ้านเรือนของชาวบ้านก็ถูกลมพัดสังกษีปลิวว่อนค่ะ
เรียกว่าเสียหายหนักกันเลยทีเดียว

เพราะว่าลักษณะฝนและลมแรงแบบนี้จะมาอีกในช่วงของปลายเดือนนะคะ

หลังจากวันก่อนมีพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำ
ทำให้มีน้ำไหลเติมในบ่อพักน้ำของหมู่บ้าน
จากที่แห้งขอดเนี่ยก็มีน้ำเพิ่มขึ้นมาเกือบครึ่ง
แล้วสิ่งที่ตามมาอีกอย่างหนึ่งก็คือ
กบเขียดอึ่งและคางคกมากันเป็นร้อยตัวค่ะ

แต่ดูแล้วก็เห็นว่ามันก็คงเล่นน้ำอย่างมีความสุข

ชาวบ้านเองบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะ
เพราะไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้มาก่อนนะคะ
เรียกได้ว่าฝนมาคราวนี้ก็มีทั้งทำให้ดีใจ

ทำให้ฝนมาเยอะน้ำมาเยอะนะคะ
น่าจะเรียกว่าเข้าสู่ฤดูฝนอย่างรวดเร็ว

ส่วนใครที่จะเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร

ถ้ามีของฝงของฝากอะไรก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยความเรียบร้อยด้วยนะคะ
ดิฉันลาไปก่อนเหมือนว่าข้าวหลามจะได้พอดีเลยค่ะ
เดี๋ยวกลับไปฝากพิธีกรทั้งสามท่านด้วยสวัสดีค่ะ
ได้หรือยังจ๊ะมาเลยจ้าเท่าไหร่จ๊ะเท่าไหร่จ๊ะ
ดำเม็ดในเหมือนหลอมใจของเราสองคน อ่าไหนละ

แต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการเฝ้าระวังพายุ
ช่วงนี้สาหัสเหลือเกินรับสงกรานเนี่ยนะฮะ

ไม่น่ามีฤดูร้อนเลยนะประเทศไทยปีนี้

ตลอดแต่เวลากลางวันร้อนจัดจริง